คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อดีตคนเคยรักกันกับมารีกันหน่อยนะคะ
ถึงแม้ว่าคู่นี้เขาจะเลิกรากันไปแล้วจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะมีรีเทิร์นหรือเปล่า
เพราะทั้งคู่เนี่ยกำลังจะกลับมามีผลงานร่วมกันอีกครั้งนะคะ
คือมันมีข่าวลือแบบนี้คุณว่าการมารีเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์กลับมาเล่นละครคู่กันอีก
อีกทั้งเพื่อนของทั้งคู่ก็อยู่ในกวนเดียวกัน

ที่เคยถ่ายละครด้วยกันกับกันแล้วก็มารี
ทั้งคู่จะมีโอกาสกลับมาคุยกันหรือไม่ไปฟังกันหน่อยค่ะ
เมื่อที่ผ่านมาวันเกิดวันเกิดเพื่อนกัน
ก็บอกให้สู้สู้ต่อไปอย่างนี้แล้วก็

แล้วเขาเพิ่งได้แบบถ้วยถ้วยแรกในชีวิตเลยก็แบบ
อนาคตเขาจะคืนดีกันไหมคะหรือว่าไง?
ผมก็ไม่รู้ครับผมว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน
มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องหัวใจของคนสองคนที่
เขาจะปรับจูนอะไรกันต่อหรือเปล่า
หรือว่าเขาจะเป็นพี่เป็นน้องในวงการกันต่อไป

ผมหวังว่าอยากให้ทำงานด้วยกันต่อไป
ตอบมาแบบนี้ก็น่าลุ้นอยู่นะคุณนะ
เต้ธีทัศน์และปู้กิติพงศ์ก็เลยคว้าตัวอัปเดตเรื่องหัวใจกันหน่อย
ได้ข่าวว่าทั้งคู่นี่แหมไม่ธรรมดานะคะ

แต่ตอนนี้หนุ่มเต้บอกกับเราว่า
โสดค่ะเพิ่งจะเลิกกับแฟนไปหมาด
เขาคอนเฟิร์มนะว่าเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
ถึงแม้ว่านุ่มปู้จะเป็นสเปคพี่เก้งกวาง
ลวนลามอยู่บ่อยแต่แฟนสาวเขาเข้าใจค่ะ

ผู้ชายผู้หญิงสิครับ

การหรือในคะ

ก็แยกดีกว่าเอาสบายใจ
แสดงว่าตอนนี้คุยกันเข้าใจแหละนะ
ถึงแม้ว่าจะโดนแกล้งโดนแซวอะไรแบบนี้บ่อยก็ตาม

เพราะว่าชีวิตจริงตอนนี้เขาบอกว่าน้องมารีเนี่ย

แต่ว่าน้องเองไม่ได้คบคนที่ฐานะ

เป็นกำลังใจให้กับน้องมารีแล้วก็น้องกันด้วยนะคะ